ก็มีของศักดิ์สิทธิ์ก็คือเขี้ยวเสือ
ที่ตอนนี้บอกเลยว่าราคาประมูลนะ

ใช่คุณผู้ชมแล้วก็เป็นเขี้ยวเสือที่เขาปลุกโดยปลุกเสกโดยหลวงพ่อปานเนี่ยนะ
ชื่อดังยากชื่อดังมากเออ
อยากจะรู้แล้วนะคะว่าเป็นยังไงหน้าเขี้ยวเสือ

วัดมงคลโคธาวาส
ในอดีตเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเดิมมีชื่อว่าวัดบางเฮีย
ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ
สาเหตุที่ชื่อนี้ก็เพราะว่าเมื่อก่อนในคลองด่านจะมีตัวเหี้ยมาอาศัยอยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
จึงถูกเรียกว่าวัดบางเฮีย
และในเวลาต่อมาวัดจึงต้องเปลี่ยนชื่อให้มีความไพเราะและเหมาะสมขึ้น
เป็นวัดมงคลโคธาวาสมาจนถึงทุกวันนี้
และที่วัดแห่งนี้สำหรับนักสะสมที่นิยมเครื่องรางของขลัง
คงไม่มีใครไม่รู้จักวัตถุมงคลอันโด่งดังนั่นก็คือ
เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน
เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานคือเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อปานซึ่งมีกิตติศัพท์เป็นที่เลื่องลือไปทั่วเกี่ยวกับการอยู่ยงคงกระพันอยู่รอดปลอดภัยเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานนั้นอดีตหลวงพ่อปานท่านแกะจากเขี้ยวเสือโคร่งค่ะแล้วลงเหล็กจานด้วยตัวเองปลุกเสกโดยใส่พระคาถาหัวใจเสือโคร่ง
จากคำบอกเล่า ลูกศิษย์ลูกหาได้ยินท่านท่องคาถาว่า พยัคโค พยัคคา ศูนยา สัปติ อิติ ฮึม
และหลังจากนี้จะได้ยินเสียงฮืมฮัมแต่ตรงเสียงฮืมฮัมนี้ลูกศิษย์ลูกหาต่างเข้าใจเองได้ว่าน่าจะเป็นเสียงคำรามของเสือนั่นเอง
เจริญพรตำนานเขี้ยวเสือเนี่ยที่ประชาชนได้ ถามถึงกันอยู่ทุกวันเนี่ย ก็มีที่มาที่ไป
ก็คือเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าท่านเสด็จมา เปิดชลประทานประตูน้ำนักบางเหี้ยแห่งนี้
ก็ได้นิมนต์หลวงปู่ไปถวายภัตตาหาร หลวงปู่ได้ไปเข้าเฝ้าเสด็จ
ก็เอาเสือใส่พานไปด้วย
เมื่อไปถึงระหว่างที่เดินทางไปนั้นหลวงปู่ถึงแล้วลูกศิษย์เดินตามหลังไปเสือก็กระโดดลงน้ำ
พอไปถึงหลวงปู่ก็ถามลูกศิษย์ว่าเสือไปไหน ลูกศิษย์ก็ตอบว่ากระโดดลงน้ำไปหมดแล้วครับ
เสือกระโดดลงน้ำไปแล้ว หลวงปู่ก็ขอหมูมาเสียบไม้แล้วก็แฝงลงไปในน้ำ
ต่อหน้าพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
เสือก็กระโดดงับหมูขึ้นมา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเห็นประชาชนข้าราชบริพารเห็น
ก็ คงจะตกตะลึงหรือว่ามองกันด้วยความศรัทธาเกิดขึ้น
เมื่อได้เสือขึ้นมา องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรห้าหรือว่าพ่อหลวงเราเนี่ยก็ได้ตอบว่าพอแล้วหลวงตา หยุดได้แล้ว
แล้วหลวงปู่ก็ได้ถวายเขี้ยวเสือนะแก่ท่าน
นี่คือตำนานที่กล่าวขานทำให้ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จเนี่ยนะศรัทธาเลื่อมใส ก็จะมีผู้คนมาขอเช่าเขี้ยวเสือหลวงปู่
เรื่องนี้มีประวัติอยู่ในการที่ พ่อหลวงรห้าเสด็จประพาส ภาคพยัพมีจดหมายเหตุเก่าถึงหลวงปู่อยู่ตอน
ว่าเขี้ยวเสือของหลวงปู่นั้นมีราคาเป็นตำลึง
จากปากต่อปากจากรุ่นสู่รุ่น ในอดีตพ่อค้าแม่ค้ามักจะไปขอเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน
เพราะเชื่อว่าถ้าใครมีเขี้ยวเสือไว้ครอบครองจะช่วยเรื่องค้าขายดี
เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานจึงแพร่หลายไปอย่างรวดเร็วจนมาถึงปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ
ทุกๆปีชาวบ้านตำบลคลองด่านจะจัดงานประเพณีการแห่องค์หลวงพ่อปานลงทะเล
และก็ยังจะมีชาวบ้านบางส่วนแต่งตัวเป็นเสือเดินแห่นำขบวนเปรียบเสมือนว่าเป็นบริวารของหลวงพ่อปานนั่นเอง
ปัจจุบันนี้ราคาเช่าของเขี้ยวเสือที่เหล่าเซียนพระต่างตามหา บางตัวที่สมบูรณ์ ราคาเป็นหลักล้านเลยล่ะค่ะ
องค์เป็นล้านไหมเป็นล้านนะฮะใน
ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดบารมี ต่างๆเรื่องการงานนะฮะ

ถ้าเราเชื่อถือทุกอย่างมันก็ต้องแค้วคาดปลอดภัย
ตามที่เรายึดยึดมั่นตั้งมั่นไว้ครับ
ว่าในในความรู้สึกของเขี้ยวเสือเนี่ย มันมีพลังและมันมีอำนาจในตัวมันอยู่แล้ว
อันนี้ความเชื่อก็เกิดจากส่วนบุคคล
แต่ส่วนตัวผมที่ผมแฝงแล้วผมยังใช้งานอยู่
ผมคิดว่าเชื่อเชื่อถึงร้อยเปอร์เซ็นต์

อันนี้คือผมขี่มอไซค์ขี่มอไซค์แล้วเกิดอุบัติเหตุ

รถเลิศนี่ยับไปหมดแต่ตัวผมไม่เป็นอะไรเลย

ก็มีพวกมูลนิธิเขาจะมาดูแหละครับประมาณว่า

ห้า บาทคือที่คนคลองด่านเรียกเสือ ยี่สิบ
คือราคาซื้อขายสมัยก่อนพศหนึ่งสองถึงหนึ่งเจ็ด

มันก็กลายเป็นเสือยี่สิบห้าติดปากคนคลองด่านตลอด

แต่โบราณจริงแกะแล้วมันก็ประมาณอย่างนี้

คือแกะโบราณก็คือเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่ทันสมัย

แต่โครงสร้างก็คือรูปแบบของแบบนี้
แต่บอกกูว่าไม่ขายเที่ยวนี้ผมว่าไม่ขายใคร
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของผมเองโดยตรง

ก็น่าจะเป็นเกือบร้อยปีได้มั้งครับ
ตาเป็นกำนันคนแรกของห้องด่านครับ

เคยที่มาประสบบัติเหตุตรงสี่แยกพิโลกครับ

รถตู้น่ายุบไปแต่ว่าไม่เป็นไรเลยครับ

เป็นมรดกตกทอดกันมามากกว่าครับ
ฝากถึงเรื่องความศรัทธานะครับ
ก็ฝากว่าจริงๆแล้วความศรัทธาของหลวงปู่ปานเนี่ย
ไม่ได้มีมา น้อยนะครับเป็นร้อยปีแล้ว

แล้วผมว่ามันจะมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน
ความเมตตากรุณาของหลวงปู่นั้น
ท่านก็ให้กับทุกคน
แต่ในยุคสมัยนี้มันมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
ของจริงบ้างของเก๊กบ้าง
สิ่งที่จะทำหลอกลวงให้เสียเงินเสียทอง
ก็ขอให้ท่านที่เป็นเซียนทั้งหลาย
ก็ระวังว่าจะโดนถูกปราบเซียนด้วย